คุณโหลดหรือยัง โหลดเลยโหลด เลย โหลดเลยกดกดปุ๊บ โหลดเลยครับ ขึ้นมาขึ้นมาโหล
รหัสกดรหัส รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุก

ทุกๆวันพุธนะคะ เวลาสามทุ่มสี่สิบห้าทางช่องไทยรัฐทีวีเราสาม คนยืนเรียงพร้อมเลยใช่ครับ

พร้อมกับแข กรับเชิญที่วันนี้จะมาพูดคุยนะครับ

ที่ออกซิงเกิลแรกก็โด่งดังเป็นพลุแตกแล้ว

แจ็คผลิต โชค โอ้ ย
แล้วก็มีอีก แขกรับเชิญอีกหนึ่งกลุ่มเนี่ยนะคะ ครับ

ของอ้นขอนำเสนอหนึ่งกลุ่มเลยเพราะว่ามากันสี่คน

ไม่มีการพุ่งย้อนยู เทิร์น ไม่มี พุ่งแรงด้วย อ่า พุ่ง ไปเลย
สี่หนุ่มเป็นบอยแบนด์ลูกทุ่ง
เช็คฟันนะ ประกอบไปด้วย ประกอบไปด้วยปาร์คอาร์
เตต้า ปากยึดละปากยึดละ ปากยึดละปากยึดละ โอ้ ว่า นี่นี่ไม่ต้องไปบีบแก้มพี่เขาตัวเองอะมีอะไรส่วนเธอมีอะไร

ที่เหมาะกับคนเกิดในวันต่างๆ

หลังๆมาเนี่ยค่ะ มีปัญหาโดนเปลี่ยนงานบ่อยมาก
ทั้งๆที่เป็นคนตั้งใจทำงานนะคะเลยอยากทราบว่ามันเป็นเพราะอะไรอะคะ
ตอนนี้โสดนานมากไม่ทราบว่าชาติที่แล้วไปทำอะไรใครไว้หรือเปล่า

ซิงเกิลแรกก็คือ โอ้โห ไม่มีใครรู้
โคตร ดังมากๆอะ ใช่ คือจำได้ว่าเพลงเนี้ยเป็น

จริงๆไม่ได้ไม่ได้เป็นผมร้อง เป็นศิลปินคนอื่น เออ อ้าว เหนื่อยแต่กายหัวใจไม่เหนื่อย อย่าแค่ปวดเมื่อย
แต่ถ้าเกิดต้องการเพิ่มให้เรื่องของนักร้องโดดเด่นมากขึ้นนะครับ

เช่นเคยครับคุณผู้ชมนะครับช่วงนี้เราก็เปิดโอกาสให้คุณผู้ชมทางบ้านนะฮะครับ
โทรสมัครเข้ามานะครับปรึกษาปัญหาแมนกันแบบสดๆนะฮะ
ดูซิว่าตัวเลขไหนจะไปเสริมชีวิตให้คุณดีขึ้นนะฮะ

เริ่มต้นกันที่คุณณัฐินีผลสุวรรณคุณยุ้ยครับ สวัสดีค่ะ คุณ ยุ้ยสวัสดีคุณ ยุ้ย โถ หน้ามุ้ยมาเล

ตำแหน่งเป็นเคยเป็นโปรดิวเซอร์ค่ะ ค่ะ ก็ใช่ค่ะ เป็นโปรดิวเซอร์อยู่ ในวงการบันเทิงเหรอจ๊ะ ชอบไหมแต่ตอนนี้
คือไม่ได้ทำแล้ว ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อไม่ได้เป็นโปรดิวเซอร์แล้ว

ยังไม่ได้เปลี่ยนนะคะแต่ว่ามีเหตุเหตุผลนิดหน่อย

จัดมาฮะอยาก ถามอะไรเชิญครับผม ครับ
ค่ะคืออยากทราบว่าช่วงหลังๆพักหลังๆมาเนี่ยค่ะมีปัญหาโดนเปลี่ยนงานบ่อยมาก
เลยอยากทราบว่ามันเป็นเพราะอะไรอะคะ
การที่ใช้เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เบอร์เนี้ย ครับ

เพราะว่าตัวนี้มีความสุ่มเสี่ยงอยู่ สอง ส่วน

เขาเรียกว่ามีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับ
การโดนเลื่อน cancel ยกเลิกนะครับอ่า
เรื่องเอกสารสำคัญต่างๆในการใช้เลขเบอร์นี้

อย่างเช่นเกิดคดีความการฟ้องร้อง
หรืออาจจะแบบทำให้เกิดความผิดพลาดทางเอกสาร
หรือทำให้ยกตัวอย่างเช่น สิ้นปีนี้จะขึ้นโบนัส
อยู่ดีๆสิ้นปียกเลิกไม่ทำงานนี้ต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ

อันที่ สอง คือตัว สี่ศูนย์หก ครับ

เขาเรียกว่าตัวเลขที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนผันงานแบบฉับพลัน
เพราะฉะนั้นในการเปลี่ยนตัวเลขกลุ่มนี้หรือเบอร์นี้
จะช่วยทำให้ชีวิตอาจจะแบบมีการปรับเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้นได้ครับ

โอ้ชัดเจนมากชัดเลย
คือเบอร์นี้ ไม่ใช้ดีที่สุดหรือใช้น้อยลง ใช่
ใช่ครับก็มาใช้เบอร์ ศูนย์เก้าห้า เบอร์ใหม่ที่เขาเริ่มเอา มาใช้ ซึ่ง ศูนย์

แล้วเราเราเรียนที่ไหนยังไงฮะลูก

เรียนคณะอะไรเมาส์สิคะ คณะนิเทศค่ะ
นิเทศนิสัยพี่เคยเลือกนิเทศแล้วไม่ติด
อ๋อน้องเขาเก่งกว่า เมา เออ

โอเค เราต้องช่วยเธอนะ อ๋อซอง
ช่วย ด้วยพี่ ค่ะ คือว่าหนูคบกับแฟนอยู่ค่ะ พร้อมแล้วเริ่มค่ะ
แต่ว่าหนูทะเลาะกันบ่อยมากหนูอยากรู้ว่าเขาใช่เนื้อคู่หนูหรือเปล่าค่ะ
ปีอะไรปีอะไรเรียนปีอะไร ครับ

จริงจังมากค่ะพ่อแม่ก็สนิทกันนะคะ

คือจริงๆแล้วตัวเลขนะครับก็ไม่ได้มีความสุ่มเสี่ยงของปัญหาความรักนะครับ
ของผู้ชาย แต่ว่าของซองเองเนี่ยก็จะมีความเสี่ยง

องแปดสามสอง สองแปดสามสองเนี่ยมีความเสี่ยงเขาเรียกว่าเลขความรักแบบรักซ้อน
คบกันดูกันให้ดีๆใช้หัวใจคุยกันอย่าทะเลาะกันบ่อยนะครับ
แล้วก็ตัวเลขกลุ่มพวกนี้เนี่ยเป็นตัวเลขที่เกิดวันหนึ่งมีการปรับเปลี่ยน
ถ้าเราเน้นเรื่องความรักนะครับ ลองเลิกใช้กลุ่ม สองแปดสามสอง ดู

จะได้ไม่ต้องมีมือที่สามเข้ามาหรือ ไม่ต้องไปคอยกังวล ไปใช้อะไรดีไปใช้เลขอะไรดี

ก็ถือว่าตัวเลขชัดเจนเลยนะฮะครับ
มาถึงคนต่อไปนะครับ คุณเสาวนีนาคเกษียณคุณเสาครับ
สวัสดีค่ะ แต่งตัวเหมือนอยู่เอ่อเป็นนักศึกษา
มีจุดมากับท้องฟ้าข้างล่าง อันโห

เกษียณแล้วก่อนหน้านั้นทำอะไรมาก่อนครับ

อ๋อเหรอ แล้วก็หลังๆก็ค่ะ
เกษียณแล้วดีกว่าไม่อยากยุ่งกับตัวเลขแล้วเนาะ อยู่บ้านก็

เอาพี่เต๋าก็อยู่สบายดีไม่ดู ไม่น่าจะเออ
มีปัญหา อะไร ก็ มีคนทักว่าเบอร์นี้ไม่ค่อยดี

เนาะ เออเขาทักว่าไงไม่ดียังไง
เบอร์เลขนี้ไม่สวยอะไรอย่างนี้
แล้วก็ดูในทีวีดูคุณแมนด้วยอะค่ะ

คุณสาวพร้อ

อยากจะ เปลี่ยนอยาก เน้นเรื่องอะไรเป็นหลักแล้วก็ ค่ะอยากจะเป ค่ะ
แล้วก็อยากจะทำการค้า

เพราะว่าตัวเลขกลุ่ม ศูนย์หกศูนย์หก เนี่ย
มันจะมี สอง ทางที่

ทางแรกคือเกี่ยวกับข้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของเงิน

มีกลุ่มของค้างสต็อกอะไรอย่างเงี้ยด้วย นะครับ เพราะฉะนั้น เนี่ยวิธีวิธี การใช้คือ อ๋อเปลี่ยนเป็นเลขอะไรดีอะแมน
ศัพท์ หก สี่ ห้า เป็นตัวเลขที่เหมาะกับการ
และตัวเลข เก้า ที่อยู่ข้างหลังนะครับ เมื่อมันมีความสัมพันธ์กับ หก สี่ ห้า
ปั๊บเนี่ยมันจะเน้นเรื่องสุขภาพที่ดีให้เราด้วยครับ

เก้า เอาไว้ แล้วกัน แล้วก็ ปรับเปลี่ยนเบอร์นี้นะครับ หกสี่ห้าเก้า ไว้แหละ
ถ้าวันหนึ่งรู้ว่าขายอะไรค่อยมาวิเคราะห์ตัวเลขกันอีกทีนึง
เช่นจะไปขายเกี่ยวกับอาหารจะไปขายเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์
จะไปทำเกี่ยวกับเล่นหุ้นจะไปอะไรเงี้ย

คุม ไปก่อน เออ โอ เค ก็คลุมทุกอย่างจะเหมาะกับการ ขายหรือการซื้อมาขายไปได้ทุกอย่าง เลย นะ

คุณมนสิชาสายันตนะคุณเอ๊ะครับ

คุณเอสคุณเอสเป็นนักศึกษาแน่เลย
จบแล้วค่ะ โอ้ยสิบแล้ว เอาจบแล้วจบมากี่ปีแล้วคะ เฮ้ยจะดูเด็กมาก เลย เป็น นักศึกษา ทำงานอะไร อะ ฮะ หน้า อ่อน เออเธอ ทำงานอะไร ฮะ อ่าเคยทำเกี่ยวกับการ
นนะคะแต่ว่าตอนนี้ออกมาแล้วก็ว่าจะจับงานอะไร
ถึงจะรวยอะค่ะ โอ้โ ห ชัดเจนเนาะ ถ้านอนนอนเฉยๆไม่รวยแน่นอนอ๋ อชัดเจนจ้ะ ถึงจะรวยด้วยนะ คะ

งั้นเวลาหนึ่งนาทีนี้ถามแมนได้เลยนะครับ พร้อมเริ่มครับ
ก็จะถามว่าทำงานจับงานอะไรแล้วถึงจะรวยอะค่ะ

ไม่ทราบว่าชาติที่แล้วไปทำอะไรใครไว้หรือเปล่า
ครับผมโอ้ยอันดับแรกเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำประกอบอาชีพ

มองว่าในปี ห้าเก้า มันมีหลาย ๆ ธุรกิจนะครับ
ที่เกี่ยวข้องกับ การทำให้เรามีเงินมากขึ้น
ก็จะมีความสัมพันธ์กับเรื่องของการมองหาธุรกิจใหม่ๆ

นะครับธุรกิจเกี่ยวกับสื่อออนไลน์ต่างๆ
ก็สามารถเอามาใช้ได้เรามีความถนัดไหมตรงนี้
หรือตัวเลขนะครับที่มีอยู่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นตัวเลขที่มีการปรับเปลี่ยนมาแล้ว
หก โดยเฉพาะเลขหกมีความสัมพันธ์กับเรื่องของความรัก
แล้วก็เลขสองเลขสี่เนี่ยมันเป็นเลขของการพูดคุยเจรจา

ตอนนี้ตัวเลขอะมันดูแบบเหมาะกับคนที่อายุมากๆใช้แล้วอะครับ

ทีนี้ เราหาองค์ประกอบเลข สองเลขสี่เลขหกเลขห้าเข้ามาช่วยนะครับอ๋อ เออ
ซึ่งสามารถเพิ่มหรือทำให้ตัวเลขนี้เหมาะกับเรามากกว่าเดิม อ๋อ

บางทีเราเห็นว่ามันแบบโอ๊ยเป็นเบอร์มงคลเขาขายมาแบบเนี้ย

ยกตัวอย่าง เช่นเรา อาจจะเป็นคนที่แบบเออ ไม่เหมาะกับ ตัวเรา
อย่างเช่นเราจะไปงาน gala dinner เย็นเนี้ย
แต่ตอนนี้เราใส่เสื้อกล้ามไป

ใช่ครับเพราะฉะนั้นวิธีการคือเราต้องเลือกตัวเลขนะครับ

ผมมองว่าเลขกลุ่มเนี้ยที่เขาใช้อยู่มันเป็นเลขผู้ชายเป็นคุณ

หรือเป็นหัวหน้างานคุมบริวารเยอะๆมีลูกน้อง
บริหารใช้ความคิด สั่งงานอะทำอย่างนี้อย่างนี้นะ อ่าอ่าอ่า

อัธยาศัยต้องดียิ้มแย้มแจ่มใส
สดใสน่ารักและต้องการเรื่องความรักด้วย
เนี่ยเพราะฉะนั้นเลข สอง เลข สี่ เลข หก เลข เก้า เป็นเลขคิวที่มีความสัมพันธ์กับเขา

โอ้ ห้าตัวหนึ่งเนาะ เรียบ เนาะ ชัด เลย ถือว่าได้หลายเบอร์เลยนะแต่ต้องไปหาเอา ครับใช่ครับและ เน้นความรักด้วยกว่าเดิมด้วยใช่ครับเออดูน่าจะเหงาน่าจะเหงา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
ค่อยมีปัญหาแบบล้มหายตายจากกันไปง่าย และอย่างนึงคือบ้านเลขที่นะครับจะไม่สำคัญ ดีนะ
เท่าฮวงจุ้ยและชัยภูมิครับ ถ้าเรามีบ้านเลขที่ที่ดี แต่หันทิศ
ผิดหรือฮวงจุ้ยไม่ดีปั๊บเนี่ยจะส่งผลหนักกว่าบ้านเลขที่แน่นอน ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมา ถามมากับเรื่องของบ้าน อ๋อต้องมีองค์ประกอบอื่น อีก เออ
อยากให้เขาเนี่ยลองแบบไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของทิศลม บ้าน ประตูทางเข้า
อยู่แล้วดีไหมเพดานสูงหรือเปล่าอึดอัดไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช้วิธีการแบบเรื่องโครงสร้าง ของมันด้วย ควรจะมีเรื่องโครงสร้างด้วย
ไม่ใช่ว่าดู แค่เลขอย่างเดียว อ๋อ ใช่ ใช่ครับ ทิศทางบ้านหันหน้าไปทางทิศไหน
ร้อนไหมหันทางพระอาทิตย์ขึ้นหรือเปล่าหรือไปยังไงอย่างเงี้ยครับ
ผมว่าต้องไปศึกษาตรงนี้ด้วยครับ แต่ว่าเรื่องของตัวเลขเนี่ย
ผมมองว่าดีอยู่ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ ไม่ได้ที่แย่ทีเดียวครับไม่ใช่เลขที่แย่
ก็แมนก็ตอบให้ครบถ้วนแล้ว นะฮะวันนี้ก็ครบ ห้า คนเรียบร้อยครับ
คุณผู้ชมสามารถสมัครเข้ามาได้นะฮะถ้าเกิดว่าอยากให้แมนเนี่ยมาช่วยคุณในเรื่องของตัวเลขครับ
เสริมชีวิตคุณให้ดีขึ้นนะครับ โทรเข้ามาที่เบอร์ที่ขึ้นให้หน้าจอนี้เลยครับ
ค่ะช่วงหน้านะคะ แขกรับเชิญของเราแหมเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆ หนูๆเลย นะ อ่า จริง
ก่อนที่เขาจะมาเป็นศิลปินแต่เขาก็โอ้โหใช้เวลาถึง สี่ห้า ปีด้วยกัน

กว่าจะได้ถึงฝันเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราช่วงหน้าเราไปพบกับคุณเป๊กผลิตโชคกันนะคะ ครับ
แต่ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ

คือจำได้ว่าเพลงเนี้ยเป็นจริง ๆ ไม่ได้ไม่ได้เป็นผมร้อง เป็นศิลปินคนอื่น เออ อ้าว
เฮ้ยรู้เปล่าว่าเพลงที่ร้องมันขึ้นที่หนึ่งนะ
จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากให้เขาเนี่ยมีตัวเลขกลุ่มหนึ่ง